อ่าสัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ทำทีทำท่าไปหลอกเด็กอายุสิบสามปีนะคะบอกว่า เนี่ยขาเป๋
เดินไม่ได้ไปส่งหน่อยบ้านอยู่ไกลมากห่างจากจุดนี้
แปด กิโลเมตร ด้วยความที่เด็กใจซื่อใสบริสุทธิ์
ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งค่ะผู้ชายคนนี้แต่สรุปสุดท้าย
ผู้ชายคนนี้ขโมยรถจักรยานยนต์ของน้องคนนี้ไปค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยต้องย้อนว่าเกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะคะ
น้องบอกว่าผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณสี่สิบปีครับ
ทำเป็นเจ็บขาเดินไม่ไหวหลอกผมผมชื่อน้องโยนะครับ
อายุสิบสามปีตอนนั้นผมกำลังเติมเงินออนไลน์อยู่หน้าทางเข้าออกหมู่บ้านนั่นแหละ
ที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าไปส่งหน่อย
น้องโยก็ไปส่งนะคะจนกระทั่งถึงสี่แยกป้านละลม
ห่างจากบ้านหนองตาแอกเกือบแปดกิโลเมตรคนร้ายค่ะ
ที่เป็นผู้ชายเนี่ยออกอุบายยืมรถจักรยานยนต์หน่อย
เดี๋ยวไปซื้อน้ำมาให้หนูเป็นเด็กดีนะพักตรงนี้ก่อน
น้องค่ะก็ให้ยืมไปสรุปสุดท้ายไม่กลับมาค่ะ
หายไปเลยตำรวจใช้เวลานะคะในการสืบสวนสอบสวน
ดูกล้องวงจรปิดแกะรอยต่างนับจนถึงวันนี้นะคะ
ห้าวันพอดีติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วค่ะ
ชื่อว่าในเพลินตินานพอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยเนี่ย
เสื้อสีเหลืองนะคะครับได้ตัวพร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์
แต่ในช่วงที่ไปจับกลุ่มในเพลินเมาค่ะเนี่ย
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยว่าถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ลิ้นแข็งไปหมด
นอกจากนี้นะคะพอเอาตัวขึ้นรถตำรวจรถกระบะด้านหลังอะ
โทษนะคะครับปัสสาวะใส่รถตำรวจด้วยเอา
เปื้อนกางเกงตัวเองไปหมดเลยเมาขนาดไหนถามใจดู
พอสอบถามในเพลินนะคะได้ข้อมูลนิดหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจขโมยผมไม่ได้ตั้งใจขโมย เออ
ยืมไปขี่จะเอาไปซื้อน้ำไงครับขี่แล้วไปซื้อน้ำพอกลับมา
ไม่เห็นแล้วน้องที่มาด้วยกันไม่เห็นเขาอ้างแบบนี้นะ
กลับมาแล้วไม่เจอไม่รู้จะเอาไปคืนที่ไหนมอไซค์เนี่ย
ไปคืนตอนไหนล่ะเพราะหลังเกิดเหตุน้องเขาก็พาตำรวจไปชี้จุดนะ
เขาก็รออยู่เนี่ยไปคืนตอนไหนล่ะ เออแล้วก็เลยขี่ไปเรื่อย
บอกแบบนี้นะคะตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะว่ามีการถอดทะเบียนออก
เห็นด้านหลังเมื่อกี้ไหมแว๊บถอดทะเบียนออกน่าจะตั้งใจหลบเลี่ยง
การจับกลุ่มเอาฟังเสียงช่วงที่เขาตอบอ้อแออ้อแอหน่อยค่ะ
คิดเอามาให้น้องคืนแหละก็มาไม่เห็นน้อง ครับ มาไม่เห็น อ่า
แล้วแล้วทำไมไปถอดป้ายทะเบียนเขาออกทำไมครับ พอดี
มันมีคนที่เขายืมขี่ที่ร้านอะที่ที่บ้านอะ เขาขี่เขาก็ถอดกระจกถอด
อะไรออก โอ้มีมีคนยืมต่ออีก ครับ เอออะก็พูดไปได้แหละ
พูดไปเรื่อยแล้วเออ บอกมีคนมายืมต่อด้วยนะครับ
น้องมาในชุดนักเรียนเลยค่ะมาที่โรงพักกับคุณตานะคะ
มาชี้ตัวโอ้จำได้แม่นเลยครับนี่แหละครับคนนี้จริงครับ
โยบอกว่าดีใจที่ได้รถคืนนะคะขอบคุณตำรวจที่ทำงานอย่างรวดเร็วเลย
จากนั้นชุดสืบนำตัวในเพลินค่ะส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ข้อหาก็คือลักทรัพย์ค่ะ น้องเขาอุตส่าห์มีน้ำใจนะ
ไปส่งดันไปขโมยของเขานะครับ